คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสุนัขกันหน่อยนะฮะอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไม่รู้ใครครับยิงลูกดอกใส่คาสะโพกร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด
มีคนไปเจอแล้วก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาผ่าตัดเป็นการด่วน
นี่ฮะเดินจะไม่ไหวแบบนี้ฮะคือมันเจ็บอะนะ
เจ้าหน้าที่รื่นจิตอาสากู้ภัยกู้ชีพลูกข่ายโรงพยาบาลคง
จังหวัดนครราชศรีมาครับก็เนี่ยฮะให้การช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้
ชื่อว่าเจ้าเบี้ยวนะเป็นหมาเพศผู้อายุสี่ห้าปีแล้วล่ะนะฮะ
ก็บาดเจ็บจากการที่ถูกคนที่ไม่หวังดีก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร
ใช้ลูกดอกแล้วเป็นลูกดอกเหล็กด้วย

แต่มันไปยิงโดนมันนี่แหละไปปักอยู่ที่บริเวณสะโพกด้านซ้าย
แล้วก็แน่นอนหมามันก็ไม่สามารถจะเอาออกเองได้นะครับ
เบื้องต้นก็ต้องมีการให้น้องหมาตัวนี้เอาไปผ่าตัดลูกดอกออก
เนื่องจากว่าต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง
แต่ก็มีผู้ใจบุญนะครับคือนายภัยศาลเกียรติชัยพัฒน์นะครับ
แจ้งความประสงค์ว่าจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยให้กับเจ้าเบี้ยว
โดยเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวเจ้าเบี้ยวส่งโรงพยาบาลสัตว์
เพื่อรักษาเป็นการด่วนต่อไปนะครับ
นางธารรัฐชื่นนอกเจ้าของก็บอกว่า
ช่วงหัวข้ามเมื่อวานเนี่ยก็ยังเห็นเจ้าเบี้ยววิ่งเล่นกันอยู่ตามสภาพปกติไปมาในบริเวณบ้าน
พอรุ่งเช้าเห็นอาการแปลกร้องโหยหวนไม่หยุดเข้าไปดู
ก็ไปเจอกับลูกดอกปักอยู่ที่บริเวณสะโพกของมันครับ
ก็เลยรีบขอความช่วยเหลือโทรแจ้งไปยังกู้ภัย
ที่ผ่านมาก็เจ้าเบี้ยวก็เป็นนิสัยที่เป็นหมาที่ดีนะครับ
ไม่เคยไปกัดใครก่อนเลยแล้วเป็นหมาที่เป็นที่รักของตนเองแล้วก็เพื่อนบ้าน

เห่าก็เฉพาะบุคคลที่ไม่คุ้นเคยคนที่แปลกหน้าเข้าไปในบ้านเท่านั้นเองครับ
เรื่องต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวกที่ไปหาหนูนาตอนกลางคืน
แล้วถูกเจ้าเบี้ยวเห่าใส่ก็กลัวถูกกัดนะ
แล้วก็เลยเอาลูกดอกที่เตรียมมายิงใส่เจ้าเบี้ยเพื่อป้องกันตัวนะครับ
จากนี้ไปถ้าเกิดว่าเจ้าเบี้ยวหายแล้วก็จะไม่ติดใจเอาความอะไรนะครับ